เป็นเรื่องสะเทือนใจนะฮะยายกับหลานอยู่ที่ร้านขายของชำ
ก็นอนหลับกันอยู่มีคนร้ายเข้าไปหวังจะขโมยเงิน
ปาดคอทั้งคุณยายปาดคอทั้งหลานคุณผู้ชม
แต่ว่าก่อนที่จะปาดคอยายกับหลานเนี่ยเขาลองมีดด้วยการเอามีดเนี่ย
คอแมวก่อนดูซิว่ามีดมันคมหรือเปล่า
เสร็จปุ๊บนะหนีไปนั่งดื่มเบียร์สบายใจอยู่ที่มุกดาหาร
จะข้ามฝั่งคือคนนี้เขาเป็นคนลาวจะข้ามฝั่งไปที่ลาว
ตอนไปจับสีหน้าสีตาก็ยิ้มแย้มปกติเลย
ไม่ได้สะทกสถานกับสิ่งที่ทำลงไปว่าเขาไปฆ่าคนตายมาสองคน
แต่ก็แบบให้การแบบไม่สลดกับสิ่งที่เกิดขึ้น

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สมุทรปราการแต่เขาหนีไปถูกจับอยู่ที่มุกดาหารนะครับ
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองมุกดาหารร่วมกันกับทหารพรานที่สองหนึ่ง
จับกลุ่มนายภูล่าอายุยี่สิบสองปีเป็นชายสัญชาติลาว
ผู้ต้องหาฆ่าสองยายหลานที่บ้านพักในจังหวัดสมุทรปราการ
โดยจับได้เมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาครับ
ก็เจ้าหน้าที่ไปพบนายคนนี้นายภูล่ากำลังนั่งดื่มเบียร์สบายใจ
อยู่ที่ร้านขายของชำอยู่ที่บริเวณบ้านนาโปน้อย
ริมฝั่งแม่น้ำโขงเขตเทศบาลเมืองมุกดาหาร
ก็เข้าไปตรวจสอบแล้วก็ไปจับกลุ่มนายภูล่า
รับสารภาพเขาก่อเหตุจริงนะครับ

วันเกิดเหตุคือเมื่อวานสักประมาณตี๓ตี๔
ปีนเข้าไปที่บ้านของผู้ตายเข้าไปที่บริเวณด้านหลังเป็นครัวก่อน
แมวก็เลยหยิบมีดทำครัวมาปาดคอแมวก่อน
ทดสอบดูซิว่ามีดมันคมหรือเปล่า
เนื่องจากว่าแมวมันร้องเสียงดังตอนเขาปีนเข้าไป

ต่อมาคุณยายมะลิผู้ตายออกไปเจอ
ก็เลยใช้มีดอันเดียวกันปาดคอคุณยายไป๓ครั้ง

ต่อมาหลานคือเด็กเนี่ยตื่นมาเห็น
ก็เลยใช้มีดอันเดียวกันปาดคอเด็กอีกหนึ่งคน
คือเสพอะไรมาไหมคะ?
คือคนจิตใจปกติเนี่ยไม่น่าทำได้ขนาดนี้
สุดท้ายเขารับว่าเขาเสพยาบ้ามา
ทีนี้พอปาดคอคุณยายปาดคอหลานแล้ว
จากนั้นไปรื้อค้นทรัพย์สินในห้องนอน
แล้วก็ใช้มีดนะฮะปาดคอเด็กอีกครั้งหนึ่ง

พร้อมยอมรับว่าเขาเป็นคนลงมือฆ่าทั้งยายทั้งหลานจริง

แล้วอยากได้เงินไปซื้อยาไปเสพเพิ่ม
เนื่องจากบ้านของยายเขารู้เป็นร้านขายของ

ก็เลยคิดจะไปขโมยเงินแล้วก็ไปซื้อยามาเสพ
หลังจากนายภูล่าจับถูกจับกลุ่มได้

เขาก็นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างจากปากซอย

เปลี่ยนกางเกงเปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยนชุดใหม่

แล้วเอาชุดทิ้งในห้องน้ำที่หมอชิด

ไม่มีบัตรแต่จะกลับบ้านที่ลาว
คนขับก็บอกว่าเอาค่ารถมาพันหนึ่ง

แล้วก็สักประมาณแปดโมงเก้าโมงเช้า
ไปถึงยะโสธรเนี่ยประมาณบ่ายสองบ่ายสาม

พาไปขายทองที่ขโมยมาได้

แล้วก็จ่ายค่ารถทัวร์ไปสามร้อย

จากนั้นคนของบนรถทัวร์

ไปลงที่บขศมุกดาหารประมาณสองทุ่มครึ่ง

บอกสามล้ออีกว่าไม่มีบัตรเลย

คนขับสามล้อคิดเงินพันสอง

ก็เลยนั่งดื่มเบียร์ตรงนี้หมดไปหกขวด
เพื่อรอนั่งเรือข้ามฝั่งไปที่สวรรณเขตของลาว
แต่สุดท้ายไปไม่รอดถูกจับกลุ่มได้ก่อน

โดยเจ้าหน้าที่คุมตัวนายภูล่าไปสอบสวน
แล้วก็นำไปจุดที่นำทองไปขายก่อน
ส่งตัวกลับไปที่สพพระประแดงดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

ผมเชื่อว่าคนจะไปรอดูการทำแผนเยอะแน่นอน

เข้าคุกไปเลย ถ้าทำขนาดนี้นะคะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะ ถูกต้องฮะ